กมีปฏิกิริยาออกมาใกล้เคียงกันเลยนะคะ
เพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องที่สะเทือนไปถึงหลายประเทศทั่วโลกจริง

เรียกว่าเป็นคนที่เข้าใจสถานการณ์มากที่สุดก็ว่าได้

มีการประกาศยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยสูงสุดแล้วด้วยเหมือนกันนะคะ
มีการไว้อะไรมีการรำลึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็มีการแสดงออกในหลายด้าน
พาคุณผู้ชมไปดูในแต่ละประเทศกันเลยนะคะ
เริ่มกันที่หอไอเฟลของฝรั่งเศสกันก่อนเลยค่ะ
หอไอเฟลก็ถือเป็นสัญลักษณ์สำคัญในกรุงปารีสของฝรั่งเศส
ก็มีการเปิดไฟเป็นสีดำเหลืองแล้วก็สีแดง
ตามสีทงชาติของประเทศเบลเยี่ยม
ถือเป็นการแสดงน้ำใจแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน

หลังจากที่เกิดเหตุการณ์โจมตีครั้งรุนแรงในกรุงบรัสเซลเมื่อวานนี้
ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บเป็นจำนวนมากค่ะ
เช่นเดียวกันนะคะที่น้ำพุเทรวีนะคะน้ำพุสวยงามที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของโลก

ก็ฉายภาพทงชาติของเบลเยี่ยมขึ้นไปบนสถานที่สำคัญแห่งนี้เช่นเดียวกัน
เป็นการระลึกถึงและไว้อะไรให้กับเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นค่ะ
ส่วนเยอรมนีเองก็ร่วมให้กำลังใจชาวเบลเยียมต่อเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะคะ
ประตูบันเดนบูกประตูเมืองเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ใจกลางกรุงเบอร์ลิน
ซึ่งก็มีประชาชนและก็นักท่องเที่ยวจำนวนมากให้ความสนใจร่วมรับชมค่ะ ด้านประชาชนชาวเบลเยียมหลายร้อยคนค่ะก็ออกไปรวมตัวกันบริเวณจัตุรัสใจกลางกรุงบรัสเซลส์เมื่อคืนนี้มีการ
จุดเทียนนะคะ แล้วก็เขียนข้อความแสดงพลังลงบนพื้น ชูป้ายข้อความว่าฉันคือบรัสเซล I am Brussels นะคะ แล้วก็มีเป็นภาษาของเขาด้วย วางดอกไม้ค่ะ เพื่อไว้อาลัยต่อเหตุระเบิดครั้งรุนแรงที่เกิดขึ้น บรรยากาศเป็นไปอย่างโศกเศร้านะคะ
ส่วนนายกเทศมนตรีกรุงปารีส
แล้วก็รัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของฝรั่งเศส
แล้วก็เอกอัครราชทูตเบลเยี่ยมประจำฝรั่งเศส
พร้อมด้วยประชาชนอีกหลายร้อยคนเลยนะคะ

เพื่อไว้อะไรต่อผู้จากไปเป็นเวลาหนึ่งนาที
ที่ด้านหน้าศาลาว่าการกรุงปารีส
ฝรั่งเศสบอกค่ะว่าตอนนี้รู้สึกเห็นใจชาวเบลเยียมจริงๆ
ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุโจมตี

ไม่ได้ต่างอะไรจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกรุงปารีส

ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากถึง หนึ่งร้อยสามสิบ คนค่ะ

ก็ใช้ช่องทางนี้ค่ะแสดงพลัง
สนับสนุนไว้อาลัยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ซึ่งมีที่มาจากการที่ชาวเบลเยี่ยมในกรุงบรัสเซล

รวมถึงเครื่องดื่มสัญญาณไวไฟ
ให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นนั้น

นอกจากนี้ก็มีการเผยแพร่ภาพวาด
เพื่อแสดงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน

ในจำนวนนี้ก็มีตัวการ์ตูนในตำนานตัวนี้ค่ะ

เป็นผลงานชื่อดังของนักวาดเบลเยี่ยมรวมอยู่ด้วย
ก็เป็นสัญลักษณ์ในการร่วมอาลัยกับเหตุการณ์นี้นะคะ